ที่งานบุญงานบวชกันบ้างนะคะ
ปกติแล้วงานบวชนี่เราก็จะจับตาในช่วงท้ายของงานบวช
ก็คือการโปรยทาน อันนี้เด็กๆชอบมาก
ค่ะ ซึ่ง ใช่ค่ะ ซึ่งที่สมุทรสาครนะคะ ไปแย่งกันเก็บใช่ไหม
งานบวชที่นี่นะคะเขาเตรียมเงินโปรยทานไว้ถึง ห้าหมื่น บาท
จัดแต่งอย่างสวยงามแล้วก็เข็นด้วยรถเข็นก่อสร้างค่ะ

โรยลงมาเหมือนฝนเลยนะคะก้มเงยนะคะ
สำหรับคนที่มาร่วมงานบวชที่วัดท่ากระบือตำบลบางยาง
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
โดยเจ้าภาพก็คือคุณบุญเชิดผู้ทองอายุ หกสิบ ปี

เป็นชาวอำเภอสามพรานนครปฐม
จัดพิธีอุปสมบทให้กับลูกชายคนเล็ก
ก็คือคุณสมศักดิ์พระสมศักดิ์ผู้ทองนะคะ
ในงานบวชปกติจะมีการโปรยทาน
แต่ว่างานนี้เจ้าภาพขนเงินเหรียญที่ห่อสวยงาม
ใส่รถเข็นก่อสร้างเงินเหรียญทั้งหมดมูลค่า ห้าหมื่น บาทค่ะ ครับ

ในอดีตเคยเป็นลูกมือพี่ชายช่วยเหลืองานก่อสร้าง
ต้องทำทุกอย่างเมื่อแต่งงานมีลูกแล้ว

ด้วยความซื่อสัตว์ขยันอดทน
จากการรับก่อสร้างเล็กน้อย

สามารถถ่ายทอดวิชาชีพให้กับลูกชายคนโตนะคะ

คราวลูกชายคนเล็กบวชบ้าง
ไม่เคยลืมเครื่องมือทำมาหากิน
เสมือนสิ่งแทนคุณค่าทางจิตใจ

ขบวนแห่ก็เลยใช้รถเครน
บรรทุกแตรวงนำขบวน

เข็นก่อสร้างที่เคยใช้บรรทุกหิน

เอาไปตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ
แล้วก็ขนโปรยทานเงินโปรยทาน

งานนี้มีญาติมิตรและก็ประชาชนเข้าร่วมอนุโมทนา
การอุปสมบทครั้งนี้เป็นจำนวนมาก

ช่วงโปรทานภาพประกอบข่าวมีน้อยไปหน่อยนะคะ
สงสัยว่าเอ๊ะช่างภาพเขาจะหายไปรับทานด้วยหรือเปล่า